พ้นจากเดือนนี้ไปคุณผู้ชมเดือนหน้าพฤษภาเนี่ยเต็มเลยกับการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะ
จะได้เห็นว่าผู้สมัครเนี่ยนะหาเสียงกันแบบเข้มข้นแน่นอน
ทีนี้มีการสำรวจมาในการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งนี้สำรวจว่า
คนคนกรทมเนี่ยนะอยากจะให้ผู้ว่ากรทมคนต่อไปเนี่ยแก้ไขเรื่องอะไรมากที่สุด
หนึ่งเรื่องเลยคือ ถนนและทางเท้า คุณผู้ชมลองดูนะทางเท้าหน้าบ้านคุณหน้าคอนโด ค่ะ
หน้าที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยมันชำรุดเยอะหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้แหละเป็นจุดที่
ผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมเขาเอามาชูเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงเลยครับ
จะเป็นอย่างไรติดตามในส่องสนามผู้ว่ากทม.
เริ่มกันที่ผู้สมัครในนามอิสระนะครับนี่มากับเบอร์แปดเลยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ไปหาเสียงที่ตลาดสะพานสองแล้วก็ตลาดโชคชัยสี่ในเขตลาดพร้าว
ก็ไปเจอกับบรรดาพ่อค้าแม่ขายแล้วก็สำรวจทางเดินเท้ารอบตลาดครับ
ข้อมูลปัญหาทางเท้าซึ่งถือเป็นปัญหาเรื้อรังของคนกรุงเทพ
แล้วคุณชัชชาติก็ชูนโยบายกรุงเทพเดินได้เพราะเขาบอกว่าทางเท้าคุณภาพเนี่ย
เป็นสิทธิพื้นฐานของคนในเมือง โดยตั้งเป้าจะพัฒนาทางเท้าคุณภาพที่เดินได้
คงทนปลอดภัยและมีร่มเงาระยะทางขั้นต่ำ หนึ่งพัน กิโลเมตรทั่วกรุงเทพครับ
ไปดูคู่แข่งอย่างดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับ
ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่หาเสียงที่ย่านศรีนครินทร์นะครับ
หาเสียงกับประชาชนคนเดินเท้าท่านชูนโยบายคืนทางเท้าให้คนกทม.
นะฮะแล้วย้ำว่าทางเท้าคือที่สำหรับคนเดินเท้า
สิ่งสำคัญคือต้องเรียบสนิทสะอาดและปลอดภัย
สตรีทเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้างที่ท่านบอก
เสาไฟป้ายจราจรป้ายรถเมย์ตลอดจนตู้สัญญาณโทรศัพท์
ต้องไม่ติดตั้งกีดขวางทางเดินครับ แค่ทางเดินกรุงเทพยังไม่เท่าเทียมเลยครับ แบบเดิมนี่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแล้วครับ
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรยากเลยเพียงแต่ผู้ว่าต้องรักษามาตรฐานฟุตบาททางเท้าเนี่ย
เป็นมาตรฐานที่ดีเท่าเทียมกันเท่านั้นเองครับ

ทางม้าลายที่ถูกมาตรฐานมีไฟชัดเจน
กับสภาพชุมชนวันนี้ผมว่าทำได้เลย
ไม่ได้เสียไม่ได้มีต้องใช้งบประมาณอะไรมากอะ คุณผู้ชมครับผลการสำรวจความคิดเห็นของคนกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับสิบปัญหาที่ต้องการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่เร่งแก้ปัญหามากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งคือถนนและทางเท้าชำรุดอันดับสองน้ำท่วมขังอันดับสามความปลอดภัยบนทางม้าลายรองลงมาคือเรื่องของ
ค่าครองชีพรวมถึงหาบเร่แผงลอยกีดขวางทางเท้าและการจราจรที่ติดขัดครับ